มาติดตามอุบัติเหตุในรอบวันกันบ้างนะคะ ก็มีผู้เฒ่าขี่รถจักรยานยนต์กลับจากทำนา
ทีนี้ไปขับรถปาดหน้ารถเก๋งทำให้ถูกชนเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งเป็นรถบรรทุกน้ำมันเกือบสี่หมื่นลิตรปลายทางไปยังจังหวัดเลยนะคะ
ปรากฏว่ายางระเบิดแล้วก็ไฟลุกไหม้หวิดจะไฟไหม้ทั้งคันเลยทีเดียว
ไปติดตามจากรายงานนี้กันเลยค่ะ
เริ่มที่จังหวัดอุดรธานีในอ้มเครือชาอายุ เจ็ดสิบหก ปีขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ระหว่างทางจะข้ามถนนไปอีกฝั่งไม่ทันเห็นรถเก๋งที่วิ่งมาด้วยความเร็ว
ถูกชนเสียชีวิตขาดที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสายอุดรธานีสกลนคร
ขาเข้าเมืองอุดรธานีในพื้นที่บ้านหันน้อยหมู่สี่ตำบลบ้านยาอำเภอหนองหาน
ส่วนคนขับรถเก๋งคือนายคมกริตเผ่าวงศาเปิดเผยว่าเห็นผู้ตายขี่รถตัดหน้าอย่างรวดเร็วจึงเบรกไม่ทัน
ตำรวจเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดเชียงใหม่กล้องจากโทรศัพท์มือถือเผยให้เห็นภาพชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เฉียวชนรถกระบะติดคอกเหล็กบนถนนสายเชียงใหม่พร้าวหน้าโรงเรียนสันทรายวิทยา
โดยเพื่อนผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์ตามรถคันก่อเหตุ
แต่ทำทีเบรกให้ชนท้ายก่อนที่จะขับหลบหนีไป
ล่าสุดทราบชื่อคนขับคือนายซออูอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวไทยใหญ่
โดยญาติเข้าพบตำรวจพร้อมขอชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดเหตุสลดนายนรงศักดิ์แสนคำกง
ซิ่งรถจักรยานยนต์เสียหลักชนกาดเลน
จนร่างกระเด็นไปตกที่พื้นถนนเสียชีวิตขาดที่
ส่วนหมวกกันน็อกและรองเท้าหลุดไปคนละทิศละทาง
เหตุเกิดบนถนนมิตรภาพสายเก่าฝั่งขาเข้าตลาดปากช่อง
เรื่องต้นคาดว่าผู้ตายขี่รถมาด้วยความเร็ว
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักไปพุ่งชนกับกาดเลนอย่างแรง

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ปิดท้ายที่จังหวัดชายภูมิรถบรรทุกน้ำมันเกือบ สี่หมื่น ลิตร
ยางระเบิดแล้วมีประกายไฟก่อนจะเกิดไฟลุกท่วมทั้งคัน
เหตุเกิดบริเวณหน้าหมู่บ้านชุติมาถนนบายพลาสเลี่ยงเมืองชายภูมิ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟเกือบหนึ่งชั่วโมง

นายทองลีแพงศรีอายุห้าสิบสามปีคนขับรถบรรทุกน้ำมันเล่าว่า
พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคล้ายกับยางระเบิดจากล้อหลังด้านซ้าย
จอดรถข้างทางจากนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้จากล้อหลังอย่างรุนแรง
ส่วนมูลค่าความเสียหายยังไม่สามารถสรุปได้
เนื่องจากต้องรอให้ประกันภัยเข้าตรวจสอบอีกครั้ง